ท่านผู้ชมครับ สปสช ยังคงเดินหน้าตรวจคัดกรองเชิงรุกโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนด้วยชุด Rapid Test จากไทยรัฐกรุ๊ปแล้วก็พันธมิตรภาคเอกชนนะครับ
ให้กับกลุ่มเสี่ยงต่างๆนะครับท่านผู้ชมครับ ที่สำนักงานส่งเสริมหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสชนี่ฮะนี่คือบรรยากาศของวันนี้นะครับ
เปิดตรวจคัดกรองเชิงลุกจะได้แยกผู้ติดเชื้อออกจากชุมชน
ใช้รับผิดเทสที่ไทยรัฐกรุ๊ปกับพันธมิตรภาคเอกชนสนับสนุนไปนะครับ
ตรวจตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
วันหนึ่งก็จะตรวจได้สักประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย คน
ไม่รวมกับทางของกรุงเทพมหานครอีกนะครับ
คือจากสถิติของสปสชเนี่ยใช้รับผิดเทสตรวจเนี่ย
พบผู้ที่ติดเชื้อวันละ สองร้อยถึงสี่ร้อย คนนะ
จากที่ตรวจประมาณ สองพันห้าร้อย คนคิดเป็นก็
เจ้าหน้าที่ก็จะแยกเลยนะฮะผู้ที่พบว่าผลเป็นบวกติดเชื้อโควิด
จะมีทีมแพทย์นะมีทีมจากเทคนิคการแพทย์เนี่ย
อธิบายขั้นตอนว่าเอาละก่อนอื่นเนี่ยแน่นอนว่าคุณต้องหาเตียงใช่ไหม

แต่คุณต้องไปกักตัวอยู่บ้านก่อนนะก็จะมอบยาฟาวิพิราเวียไปให้
คนที่ขับรถมาเองเจ้าหน้าที่จะกำชับว่า
คุณขับรถกลับบ้านทันทีเลยนะห้ามไปแวะที่ไหน
ป้องกันการแพร่เชื้อสู่คนอื่น
ใครที่มารถสาธารณะเดี๋ยวมีรถไปส่งถึงบ้าน นะ ค่ะ
เราได้คุยกับผู้ที่เขามาตรวจนะแล้วติดโควิด
เขาบอกตกใจ ยังไม่รู้ว่าตัวเองไปรับเชื้อจากไหน
ปกติอยู่คนเดียวที่ห้องก่อนมาตรวจมีไอแห้งมีเสมหะ
เจ็บคอจมูกไม่ได้กลิ่นแต่เวลาไปที่ไหนแล้ววัดอุณหภูมิเนี่ย
ก็สามสิบหกองศาเซลเซียสนะไม่ได้อุณหภูมิสูงเลยนะครับ
ที่เขากลัวเขากลัวจะรักษาไม่หายแต่ก็โชคดี
ที่มีแพทย์มีเจ้าหน้าที่แนะนำนี่เห็นไหมฮะ
ให้ยาฟาวิพิราเวียกลับไปกินที่บ้าน นะ
มื้อมื้อละเก้าเม็ดในวันแรก
วันต่อไปลดเหลือวันละสี่เม็ด
ถ้าไม่ดีขึ้นให้แจ้งเจ้าหน้าที่ด่วนเดี๋ยวเข้ารักษาที่โรงพยาบาล
ก็ต้องขอขอบคุณพันธมิตรภาคเอกชน
ทุกท่านเลยนะครับประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ
ส่งให้กับทางกรุงเทพมหานครแล้วก็ทางสปสช.
สามารถร่วมกันสนับสนุนเพิ่มเติมผ่านบัญชีนี้ได้เลยนะครับ